คุณเปิดดูว่าจะดูการเมืองใช่ไหม
ดูการเมืองค่ะหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้ค่ะ

ประชาธิปัตยอมคายพาณิชย์ให้พลังประชารัฐแลกกับศึกษา
เรื่องของการแบ่งกันพายเรือ

เพราะว่าก่อนหน้านี้คือในที่ประชุมคณะกรรมการบริหาร
ของพักพลังประชารัฐนะครับนายอุตมะสาวนายน
หัวหน้าพักก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการลงเรือลำเดียวกัน
เขาบอกว่าลงเรือเดียวกันแล้วก็ต้องแบ่งกันว่าใครจะพาย
แต่ทีนี้จะแบ่งกันยังไงจะเกลี่ยใหม่จะบรื้อโผล่
จะหักดิบกับพักที่ตกลงกันไว้เนี่ย
ก็จับตามองกันหรือว่าจะสลับสับเปลี่ยนเก้าอี้แลกเปลี่ยนกัน
อย่างที่เป็นพาดหัวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อวานี้นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
หลังจากที่ได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหาร
ของพักพลังประชารัฐในช่วงสักประมาณบ่ายโมง
แล้วก็แว่วออกมาคือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรีเนี่ย
ออกจากทำเนียบรัฐบาลไป ช่วงเวลาเดียวๆกันเลยประมาณนี้เที่ยงๆนี่นะ ค่ะ

ก็มีเสียงเล่าลือออกมาว่า
หรือว่าจะไปในที่ประชุมของพักพลังประชารัฐเนี่ยแหละ

ท้ายสุดนายอุตมะสวนายนหัวหน้าพักยอมรับ
ว่าการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรียังไม่เรียบร้อยทั้งหมด
เพราะต้องดูความเหมาะสมความสมดุล
ว่าต้องทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพและเข้มแข็งได้จริง
ยืนยันว่าจะพูดคุยกับพักร่วมรัฐบาล
เพื่อให้ตำแหน่งต่างลงตัวเร็วที่สุดนะครับ
พร้อมยอมรับว่าผลเอกประยุทธ์ในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล
จะเป็นผู้พิจารณารายชื่อของคณะรัฐมนตรีด้วยตัวเอง
ทั้งการจัดสรรกระทรวงและการดึงบุคคลที่เหมาะสม
มาลงตำแหน่งต่างนะครับ
เมื่อถึงเวลาท่านนายกเข้ามารับตำแหน่ง
ท่านก็ต้องดูแลอยู่นะเพราะท่านจะเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับท่านก็ต้องดูทั้งหมดแหละทั้งกระทรวงใดและ
บุคคลใดหลังจากที่ได้หารือกับพรรคร่วมแล้วนะครับเรา
สมมุติว่าเรามีข้อยุติประมาณนี้
เมื่อท่านนายกถึงเวลาของท่านนะไม่ใช่ตอนนี้นะ
เราก็เป็นเรื่องที่เราเสนอให้ท่านดู
ไม่มีไม่ไม่หักดิบไม่หักสุกอะไรทั้งนั้นหารือนะครับหารือ
หักดิบไม่หักสุกนี้เคยพูดมาแล้วเหมือนกัน
นี่พูดครั้งที่สองแล้วนะครับเพราะว่าเราถามว่า
ทางพลังประชารัฐจะหักดิบเลยหรือเปล่ากับพักที่ตกลงกันไว้นะครับ

เป็นการหาบรือทั้งสิ้นเมื่อวานหาบรือในพักของตัวเองสองชั่วโมงนะครับ
แล้วบอกที่ประชุมได้พูดคุยกับพักร่วมเพื่อจะตั้งรัฐบาล
ซึ่งกระบวนการพูดคุยกับพักร่วมยังไม่แล้วเสร็จต้องหาบรือกันต่อนะครับ
ขณะที่นายวิเชียรชวลิตนายทะเบียนพักพลังประชาบรัฐ
รับว่าการขอเปลี่ยนกระทรวงเป็นเป้าหมายหลักที่ทางพักอยากได้
ตอนนี้กำลังประสานกันอยู่เมื่อถูกถามนะครับว่าหากไม่สามารถดึงกลับมาได้
จะมีปัญหาภายในหรือไม่โดยเฉพาะกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจ
ซึ่งเป็นกระทรวงที่แต่ละพักเขาก็ตั้งเป้าเป็นนโยบายในการหาเสียงอยู่แล้ว
ตอนนี้บอกว่าหากไม่สามารถดึงกลับมาได้จะมีปัญหาภายในหรือไม่เป็นคำถาม
ทะเบียนพักพลังประชารัฐบอกว่าขออย่าคิดในแง่ร้ายขนาดนั้น
เรายังหวังว่าต้องได้ต้องคิดบวก
ไม่เช่นนั้นก็ต้องเสียฟอร์มของแกนนำหมด

ใช่คุณระดาวันวงศรีวงศ์นะคะโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
ตั้งคำถามไปยังพักพลังประชารัฐและพักประชาธิปัตย์ด้วยเหมือนกัน
กรณีที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเคยเรียกร้องให้พักพลังประชารัฐ
ไปหาคนที่มีอำนาจตัดสินใจตัวจริง
มาพูดคุยเรื่องการจัดสรรเก้าอี้
ว่าขอให้นายเฉลิมชัยระบุชื่อมาเลย
เพราะถ้าหากเป็นความจริงก็ถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูล
มีโทษถึงขั้นยุบพัก
ท่ากับกรรมการบริหารพัก
ทั้งพลังประชารัฐทั้งประชาธิปัตย์
ให้บุคคลภายนอกเข้ามาก้าวไก่แล้วก็แทรกแสงการตัดสินใจ
อันนี้คือตั้งคำถามไปช่วยตอบมาสิ

ครับผู้สิทธิ์ข่าวก็ได้สอบถามไป

รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี

แหม ท่านตอบคำว่าไม่รู้เนี่ย

ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะฮะ

จัดสรรเก้าอี้กระทรวงต่าง
หรือไม่นะครับเพราะว่าพลเอกประวิทย์เนี่ย

เป็นคนจัดการเรื่องนี้นะครับ
แต่ว่าเมื่อวานท่านตอบคำถาม

ไม่รู้เพราะไม่ใช่คนจัดตั้ง

จันโอชาดำเนินการเองทั้งนั้น

มีอะไรบ้างฟังพลเอกประวิทธิ

ตำแหน่งรองนายกต่อหรือเปล่า ไม่รู้เอ๊ะแล้วตำแหน่งรัฐไม่รู้

หรือเปล่าไม่รู้หรือว่ายังเป็นท่านอยู่ไม่รู้
ท่านก็บอกว่าท่านไม่ค่อยสบายแล้วช่วงนี้นะไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว
แข็งแรงแบบนี้ท่านยังพร้อมที่จะทำงานอยู่หรือเปล่า

นี่ แหละค่ะ คือนี่ แหละครับเป็นคำตอบของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเมื่อวานนี้นะฮะ

ค่ะก็ตอบนักข่าวแบบนี้เอาจริงนักข่าวก็รู้แหละ
คำตอบว่าเวลาถามท่านท่านก็จะไม่รู้ไม่รู้ช่วงนี้เนี่ยนะคะ นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีกันหน่อยละกัน
คือเราได้ยินข่าวมาสักพักนึงแล้วแหละ
เรื่องของการล้มดิวแรกที่คุยกันทั้งหมด
หลังจากที่เราทราบแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง
ดิวแรกนี่ตอนแรกว่าจะให้ทั้งกระทรวงอย่างเกษตรและสหกรณ์
นะฮะอย่างกระทรวงคมนาคมนะครับแล้วก็อย่างกระทรวงพาณิชย์เนี่ย

ทีนี้ค่ะก็มีรายงานมา
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเป็นรายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐนะ

ว่าเขาล้มดิวการเจรจาเก้าอี้รัฐมนตรีเดิม
ระหว่างพลังประชารัฐประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทย
อย่างที่บอกไปคือมีคมนาคมมีพาณิชย์มีเกษตรและสหกรณ์
อย่างประชาธิปัตย์เนี่ยพรรคพลังประชารัฐเขาบอกว่า
ต้องการดึงเก้าอี้กระทรวงพาณิชย์
แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กลับคืนมา
ของตำแหน่งกระทรวงเกษตรเป็นตำแหน่งที่

ส่วนของกระทรวงเกษตรและสากรนะนะ

เงื่อนไขนี้ขอแลกกับกระทรวงการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
แล้วเดี๋ยวจะให้เพิ่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

บวกกับอีกหนึ่งรัฐมนตรีช่วย

แล้วก็เป็นกระแสออกมานะครับ
ว่านายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ย
ก็ได้ตำแหน่งทั้งรองนายยกรัฐมนตรี
ควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเลย
ส่วนถ้าได้เพิ่มสำหรับกระทรวงยุติธรรม
ก็น่าจะเป็นนายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์สสบัญชีรายชื่อ
มาเป็นรัฐมนตรีนะครับขณะที่นายถาวรเสนเนียม
สสสงขลาอาจจะได้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก่อนหน้านี้กลุ่มสามมิตรนำโดยนายสมศักดิ์เทพสุธิน
พยายามทวงคืนก็มีรายงานว่านายสมศักดิ์
ถอยเหมือนกันโดยจะไปนั่งกระทรวงอื่นแทน

แต่ดูนี่บ้างค่ะคุณผู้ชมภูมิใจไทย
เอาจริงวันก่อนเนี่ยนักข่าวก็ไปถามคุณ
คุณอนุทินเหมือนกันคุณอนุทินยังบอกเลยตอนแรกที่ถามว่าเอ๊ะ

ดีสิจะได้ขอเพิ่มท่านพูดประโยคนี้มา

คืนกระทรวงคมนาคมให้กับพลังประชารัฐแล้ว
แต่ไม่ใช่คืนเฉยคุณ
มีเงื่อนไขคือต้องแลกกับกระทรวงพลังงาน
ก็เลยทำให้โคต้าเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ก็ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีรองนายก
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

รัฐมนตรีช่วยคมนาคมและอีกสองรัฐมนตรีช่วย
ตรทั้งหมดเนี่ยน่าจะยังเป็นสูตรเดิมอยู่นะสำหรับพรรคพลังพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยก็คือสูตร หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด คนก็คือสูตร หนึ่ง รองนายก สาม รัฐมนตรี สี่ รัฐมนตรีช่วย ค่ะค่ะ ค่ะ

เพราะว่าถ้าหัวหน้าพักก็ควบรองนายก
บวกรัฐมนตรีสักกระทรวงหนึ่งไปด้วยนะครับ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่า
การแบ่งกันพายเรือแบบนี้จะเป็นจริงอย่างที่บอกหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุป
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์นะครับ
เมื่อวานี้นายวราจันมณีผู้ชนะคำขวัญ
ครบรอบ ห้าสิบ ปีพรรคประชาธิปัตย์เมื่อปี
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มาจริงๆ มาทวงสัญญาจริงๆนะฮะนำโล่พร้อมเงินรางวัล
จำนวนห้าพันบาทนะครับมาคืนแล้วนะฮะ
ให้กับพักประชาธิปัตย์ต่อหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ตามที่เคยประกาศสัญญาไว้ก่อนหน้านี้
ว่าหากภักดิ์ตัดสินใจสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
เป็นนายกรัฐมนตรีตนเองนั้นจะนำรางวัลที่ได้มาคืน
เพราะถือว่าพักประชาธิปัตย์ไม่รักษาสัญญา
ละทิ้งอุดมการในการพัฒนาประชาธิปไตย

พร้อมกับมอบคำขวัญให้ใหม่
กับพักประชาธิปัตย์ว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ค่ะ เจ็ดสิบสาม ปีประชาธิปัตย์
กัดกร่อนประชาธิปไตยทรยศประชาชน
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนตอนปีสามแปดเนี่ย

คือ ห้าสิบ ปีประชาธิปัตย์พัฒนาประชาธิปไตยรับใช้ประชาชน
แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนคำขวัญให้แล้วนะฮะ

ลักษณะการของสังคมไทยในวันนี้
หนักหนากว่าที่จะเอาศรีถนนชัยมาเปรียบ

แหวนแม่นาฬิกาเพื่อน
สะกดคำว่าละอายไม่เป็น
ชนชั้นนำทำอะไรก็ได้ที่จะฉกฉวยประโยชน์
เฉไฉโกหกบิดเบือนชนิดด้านได้อายอด
สิ่งสำคัญกว่าการอ้างมติพรรค
เพื่อสร้างความชอบธรรมที่จะตบัดสัตว์เพื่อชาติ
คือการรักษาพันธสัญญา

ไม่ควรละเลยดูถูกเหยียดหยามความรู้
สึกไม่ให้เกียรติประชาชน
นี่คือเรื่องของการเมืองที่คนไทยทุกคนต้องรู้นะครับ

ส่วนวันนี้วันเกิด๑ปีอนาคตใหม่นะฮะ
ก็ต้องดูท่าทีของอนาคตใหม่ด้วย
แล้วก็ผู้ร่วมเข้าไปแสดงความยินดี
รวมถึงผู้ที่สมัครเข้าเป็นสมาชิกของพักอนาคตใหม่

ในพื้นที่ต่างจังหวัดสมัครเข้าไปเยอะนะครับ
แล้วก็ต้องดูท่าทีของทางพักฝ่ายค้าน
ว่าใครจะขึ้นเป็นผู้นำพักฝ่ายค้าน
หรือว่าเป็นหัวหน้าของพักเพื่อไทยนะครับ

ของพักประชาธิปัตย์ในเวลาเก้าโมงเช้านะครับ
เพื่อที่จะพิจารณาคุณสมบัติบุคคล
ในการนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยต่าง
แล้วก็มีการประชุมร่วมกับสสประชาธิปัตย

นี่คือการเมืองที่ต้องติดตามกันนะครับ